นะครับที่ทิ้งท้ายกันตั้งแต่ในช่วงเบรกที่แล้วนะครับก็ติดตามความเคลื่อนไหวเพราะว่ามีผู้สันทัดกรณีก็เริ่มให้สัมภาษณ์กันแล้วเพราะว่าใกล้วันชกแล้วนะครับ
ก็ฟันทงไปหลายคนก็บอกว่าศรีสะเกดเนี่ยจะมีโอกาสเอาชนะฮวนฟรานซิสโกเอสตาด้า
มากเลยนะครับในช่วงวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ตามเวลาบ้านเรานะครับ
ผู้สื่อข่าวจากนิคารากัวครับซึ่งเป็นชาติบ้านเกิดของรามันกอนซาเลส
ซึ่งเคยแพ้ศรีสะเกดมาสองครั้งติดตามทำข่าวไฟล์นี้
ก็ยังมั่นใจบอกว่าด้วยพลังหมัดความแข็งแรงของทางศรีสะเกด

แน่เลยครับแล้วก็จะสนุกตั้งแต่ยกแรกด้วย
ส่วนเทเวอร์ดูเอกนะครับนักวิเคราะห์มวยชาวแคนาดา
ก็ให้ทัศนะว่าศรีสะเกดมีความอึดแล้วก็หมัดทรงพลังมาก
คู่แข่งมาแล้วมากกว่าสี่สิบไฟล์
เอสตาด้าก็โดดเด่นเรื่องของความเร็วเทคนิค
ก็ถ้าเกิดว่านวดคู่ต่อสู้ไว้หมดแรงได้

แล้วก็หมัดเดียวสามารถสั่งการได้

สตราด้าโดนพลาดสักหมัดนึงก็ไม่น่ารอดแล้ว

ซึ่งทางดูเอกเนี่ยเคยทำนายเหมือนกันนะครับว่า
จะมีนักมวยจากยูเครนก็คือทางอเล็กซันเดอร์อูซิกนะครับ
จะชนะทางไม้บิดิสแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง
เดี๋ยวดูซิว่าคำพูดจะศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่า
เราก็อยากให้เป็นไปตามทัศนะที่เขาว่าเหมือนกันแหละ
ก็รอเชียร์กันนะคะวันอาทิตย์นี้ช่วงเช้านะคะ